ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเฟซบุ๊กนึงค่ะทางผู้ปกครองเขาโพสต์ภาพเอาไว้บอกว่าเนี่ยเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบ อ่า
ทำการบ้านไม่เสร็จ ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอต้องตีขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวไปดูภาพ
นะคะ ก้นช้ำแบบนี้เลยอะ อุ้ยม่วงอย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้โดนหนักมาก ใช่โพสต์ภาพนี้แล้วก็ถามเลยว่าเนี่ย
เหตุผลก็คือทำการบ้านไม่เสร็จแล้วต้องตีก้นกันขนาดนี้เลยเหรอนะคะ
นี่เป็นร่องรอยที่ก้นซ้ายนะคะเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชาย
อายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมคุณยายทวดค่ะ
เป็นคนเปิดกางเกงให้ดูนี่ คุณยายทวดเล่าให้ฟังว่า ครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะน้องถึงกับต้องนอนคว่ำหน้านอนหงายไม่ได้
คือเจ็บก้นอะเพราะถูกตีที่ก้นนะคะแต่วันนี้ดีขึ้นแล้ว
น้องคนนี้เรียนอยู่ปหนึ่งค่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านม่วง
จังหวัดสกลนครนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นจันทร์ที่สามธันวาคมที่ผ่านมา ครับ
ถูกครูตีทั้งหมดสิบสามครั้งอะ สาเหตุก็คือไม่ทำการบ้านไปส่งสิบสามข้อ โอ้โห
ข้อละครั้งใช่ มีเพื่อนโดนตีด้วยกันสี่คนแต่น้องคนนี้โดนหนักสุดเจ็บมาก
นั่งแทบไม่ได้แต่วันนี้เริ่มดีขึ้นหน่อยแม่ของน้องบอกว่าตอนแรกที่เห็น
โมโหมากนะคะหัวอกคนเป็นแม่ค่ะมาเห็นรอยแผลแบบนี้มาเห็นลูกเจ็บแบบนี้
แต่ว่าได้มีการพูดคุยกับทางโรงเรียนแล้วทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งครู
ที่เป็นคนตีตอนนี้เขาเดินทางมาขอโทษถึงบ้านมาขอโทษมาพูดคุยเจรจากันแล้ว
ไม่อยากจะให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตแล้วก็ถ้าเกิดคุณครูถูกร้องเรียน
ถูกดำเนินคดีถูกอะไรแบบนี้อนาคตการรับราชการของครูก็เสียหายไปด้วย
ทางครอบครัวของน้องผู้ชายวัยเจ็ดขวบคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นให้อภัยก็แล้วกัน
พูดคุยกันตกลงกันทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วแต่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เตือนถึงครูคนอื่นว่าอย่าลงโทษเด็กให้มันรุนแรงเกินไปค่ะ
ครูก็ออกมารับผิดชอบมาขอโทษแล้วก็ยอมความกัน
ใช่ไหมครับทางเราก็ ไม่ติดใจเอาความให้มันอยากให้เรื่องมันจบ
ก็ให้อภัยกัน ครับ ตอนแรกที่เห็นแผลลูกเป็นความรู้สึกยังไงบ้างครับ? ให้กันอภัยกัน
แรกก็โกรธ ความเป็นแม่ก็จะโกรธตกใจ แต่ก็ แต่ก็ต้องยังไงก็ไม่อยากให้มันเรื่องมัน
ใหญ่บานปลายนะมันก็มาดูแลรักษาทุกอย่างมันก็มาถามข่าวตลอด ซื้อยามาทา
บอกสอนทีละนิดหน่อยได้ก็ ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงเกินไปนะคะ
แต่นักข่าวของเราก็ไปถึงโรงเรียนเลยนะคะโรงเรียนอยู่ในเขตเทศบาลบ้านม่วง
ก็ไม่สามารถติดต่อคนที่เกี่ยวข้องได้วันนี้วันหยุดอะค่ะก็ไม่ได้เจอใคร
แต่ก็ถือว่าเรื่องนี้จบลงแล้วแต่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องของการลงโทษเด็กนักเรียน
แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับผู้ปกครองด้วยก็ต้องสอดส่องดูแลบุตรหลาน
ให้รับผิดชอบเรื่องของการทำการบ้าน แต่ถึงไม่ทำการบ้านก็ไม่น่าจะต้องตีขนาดนี้นะ
ตีหนักไป ตีเยอะไปนะครับ หนักไปใช่